รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
ช่วงนี้คนซื้อของเนี่ยในโลกออนไลน์เนี่ยเยอะมาก
เพราะว่าฝนตกฝนไม่ออกไปไหนค่ะ
แม่ค้าอย่างเราแฮปปี้ดีใจเลยนะคะ
ฝนที่ตกช่วงนี้ค่ะแม้ว่าพายุตาลิมเขาจะอ่อนกำลังลงแล้ว
แต่ว่าปัจจัยหลักของประเทศไทยก็คือ

ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมมรสุมประจำฤดูก็ยังคงพัดพาเอาความชื้นขึ้นมาเป็นฝนในพื้นที่ประเทศไทยได้เหมือนเดิม
วันนี้ฝนยังคงตกทั่วไทยนะคะ
ช่วงที่ตกเช้าเช้าเนี่ยฝนเกาะตัวในทะเลก่อนจ้า
และหลังจากนั้นนะคะประมาณสิบเอ็ดโมงสาย
ฝนเริ่มตกในพื้นที่รอยต่อระหว่างภาคกลางและภาคอีสานรวมถึงภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออก
หลังจากนั้นฝนขยับขึ้นสูงไปหน่อยค่ะ
ไปอยู่ที่ภาคอีสานตอนบนและตกตั้งแต่เย็นจนถึงค่ำเลยนะ
วันนี้ฝนเยอะคลื่นก็ต้องสูงตามไปด้วย
คลื่นน่าเป็นห่วงนะคุณผู้ชมนะเห็นไหมสีม่วงสีชมพูนี่คือจุดที่มีฝนในทะเลอันดามัน
และบางจุดก็เป็นสีชมพูม่วงเหมือนกันที่อ่าวไทยตอนบน
จุดนี้เป็นจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มาก สามถึงสี่ เมตร
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนนะจ๊ะ
ฝนที่ตกลงมาต่อเนื่อง สามถึงสี่ วันแบบนี้อุณหภูมิก็ไม่ร้อนจัดค่ะ
โดยเฉลี่ยวันนี้ ยี่สิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส